ข่าวคนไหนอยู่เชียงใหม่ มาบอกหน่อยมาคอมเมนต์หน่อยมีบ่อนไหม ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยเพิ่งทลายได้เลย ดอม ถามใครถ้าเกิดถามชาวบ้านน้ำแข็งว่าบอกว่ามี
ถ้าถามพี่อะไม่มีเพราะว่าท่านผอบตรบอกแล้วประเทศไทยไม่มีบ่อน
แล้วเรารายงานข่าวมากี่ครั้งแล้วอะ ที่เจอบ่อนเนี่ย เยอะ
เชียงใหม่มีบ่อนคุณผู้ชมแล้วฝ่ายปกครองบุกไปทลายบ่อนครับ

เวลาเรารายงานข่าวบุกทลายบ่อนคุณผู้ชมก็อยากให้จับสังเกต
เนื้อข่าวด้วยว่า หน่วยงานไหนบุกเข้าไป อ่า อันนี้คือ อ่า
ฝ่ายปกครอง ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองสี่สิบนาย
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ จับสังเกตยังไงดีไม่รู้
ก็จะได้รู้ว่ามีหน่วยงานอะไรไปและไม่ได้ไป ครับครับ
นายบุกเข้าทลายบ่อนพนันขนาดใหญ่ แปดสิบเก้า คลับคาซิโน
ย่านสันติธรรมตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เลย
เมื่อวานนี้เองผลการจับกลุ่มเนี่ยเจอนักพนันและเจ้ามือรวมหนึ่งร้อยสี่คน
ไปยึดรถยนต์ได้สามสิบเอ็ดคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์สิบคัน
มีเงินสดของกลางเพียบฮะคาดว่ามีวงเงินหมุนเวียนหลักล้าน
โดยการเข้าจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมได้รับร้องเรียนมาว่า
มีการเปิดบ่อนพนันขนาดใหญ่กลางเมืองเชียงใหม่เลย
เขาจะเปิดสลับให้เล่นสองแห่งนะคุณผู้ชม
คือบ่อนแห่งเนี้ยจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทลายเนี่ย
กับอีกที่หนึ่งเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ครับ
ไว้คอยหลบหลีกแล้วก็ตบตาเจ้าหน้าที่
แล้วก็เปิดให้มีการเล่นพนันเสือมังกร
มีไฮโลมีบาคาร่าโอ้โหเล่นทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ

โดยผู้ตรวจราชการกรมการปกครองอย่างท่านรณรงค์ทิพย์สิริครับ
บอกว่าบ่อนแห่งนี้เขาล้อมรั้วสังกษีนะ

ทีนี้ไปพบความเชื่อมโยงของอุปกรณ์การเล่น
ที่มาจากกรุงเทพนะมาจากแถวย่านสายไหมคุณผู้ชม

คาดว่าเป็นบ่อนจากกรุงเทพที่พอเปิดในกรุงเทพไม่ได้

ก็เลยนู่นขึ้นเหนือไปเลย

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถบรรทุกไป

แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นพนัน

นำตัวส่งตำรวจสภช้างเผือกดำเนินคดี

เออคือตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาจาก

แล้วก็รองผู้กำกับก็โดนและสารวัตร

สอบสวนต่อไปนะครับ อ๋อ
นี่คือดอมจะให้พี่สังเกตว่า
การจับครั้งนี้มีแต่ฝ่ายปกครองไป

โอเค แต่บางทีเนี่ยบางทีหลายกรณีก็เป็นตำรวจที่บุกไป

แต่บางทีบางทีไม่ใช่ตำรวจท้องที่
เป็นตำรวจส่วนกลางเป็นกองปราบไปบ้าง